ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันมณพรเจริญศรี
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทยค่ะ
วันนี้ดิฉันจะอภิปรายยติขอเปิดอภิปรายทั่วไป
เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจ พลเอกประวิตรวงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ
ท่านประธานค่ะ นับตั้งแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เข้ามาบริหารประเทศตั้งแต่ปีสองพัน
มาจนกระทั่งปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นระยะเวลาแปดปีแล้วค่ะ
พี่น้องประชาชนคนไทยจมอยู่กับความยากลำบาก
ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนถูกขยายไปทุกหย่อมย่า
ความยากจนความเหลื่อมล้ำพุ่งสูงขึ้น
จากการลุกคืบของกลุ่มในทุนขนาดใหญ่ค่ะ
การอภิปรายไม่ไว้วางใจทุกครั้ง
ก็จะมีสมาชิกลุกขึ้นมาอภิปราย
วันนี้ดิฉันจึงได้รับมอบหมายจากพรรคเพื่อไทย
ให้มาอภิปรายถึงความล้มเหลวของการปราบปรามยาเสพติดอีก
เพราะมันเป็นปัญหาที่ท่านไม่เคยคิดจะแก้ไข

ยาเสพติดยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ราคาซื้อขายถูกลง
เยาวชนเข้าถึงยาเสพติดด้วยราคาที่ถูก
หาง่ายกว่าการซื้อไอติมอีกค่ะท่านค่ะ

ท่านมาดูสถิติการแพร่ระบาดของยาเสพติด
นับตั้งแต่พวกท่านเข้ามาบริหารประเทศในปี สองพัน
จากราคาเม็ดละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทถึงสองร้อยบาท
มาวันนี้ ราคายาบ้าเหลือเพียงแค่สามสิบบาทถึงห้าสิบบาท
เพราะจำนวนยาบ้าได้ทะลักเข้ามา
นั่นคือยาบ้าเพิ่มมากขึ้นทำให้ราคาลดลง
แต่เหตุฉะไหนช่างสวนทางกันคะ
ราคามาม่าเพิ่มขึ้น จากห้าบาทเป็นเจ็ดบาท
มาวันนี้แถวบ้านดิฉันราคาแปดบาทค่ะ
แค่นี้ชาวบ้านเขาก็รู้ค่ะท่าน

อายุของผู้ติดยาเสพติด
ช่วงสิบเจ็ดถึงสี่สิบห้าปีผ่านมาแปดปี
ช่วงที่วัยเด็กเสพยาบ้า ตอนนี้ลดลงมาเพียงแค่สิบขวบนะคะ
คิดดูสิคะเด็กสิบขวบเสพยาบ้าท่านหลับตานึกถึงลูกหลานเราดูสิคะ
จากผู้เสพนะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ประมาณ เก้าหมื่น คน มาวันนี้ขยับขึ้นเป็น สองแสนสามหมื่น คน
คิดเป็น แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของนักโทษทั้งหมด
ไหนล่ะคะผลงานปราบปรามยาเสพติดที่ท่านคุยนักคุยหนาว่า
จะต้องระดับสามปเท่านั้นที่จะอยู่ที่จะเอาอยู่
วันนี้ท่านปล่อยปะละเลยทำความเสียหายให้กับประเทศชาติ
อย่างไม่น่าอภัยค่ะ การแพร่ระบาดของยาเสพติด
ในประเทศไทยได้เพิ่มทวีความรุนแรงขึ้นอย่างมาก
เป็นความเดือดร้อนอันดับสองรองจากปัญหาความยากจน
นั่นก็เพราะว่ายาบ้าหรือยาเสพติดไม่มีท่าทีที่จะลดระดับความรุนแรงลง
แต่อย่างใดจากนโยบายของรัฐบาลและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
ที่เอื้อให้ผู้กระทำผิดโดยเฉพาะยาบ้านี่แหละค่ะ
เป็นยาเสพติดที่รุนแรงแล้วก็ระบาดในทุกหมู่บ้าน
ทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลทั้งอำเภอได้เกิดปัญหาอาชญากรรมจากการเสพติด
ไม่ว่าเด็กที่เรียนไม่จบเข้าสู่การศึกษาขั้นพื้นฐานไม่ได้
ปัญหาวัยรุ่นจับกลุ่มมั่วสุมกันในหมู่บ้าน
แล้วก็ไม่สามารถเข้าทำงานได้ในภาคของอุตสาหกรรมค่ะ
รัฐบาลของท่านได้ปล่อยปละละเลย แล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับปัญหายาเสพติดเลยค่ะ
แล้วก็ไม่สนใจแม้ทั้งข่าวออกตอนเช้าทุกวันเลยค่ะว่า
ผู้ติดยาเสพติดทำร้ายร่างกายทำให้เสียชีวิต
ท่านก็ได้ทีเพียงแต่ออกทีวีมามอบนโยบายให้ส่วนราชการนำไปปฏิบัติ
แต่นโยบายที่ท่านนำไปปฏิบัตินั้นไม่สามารถเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจน
ดังเช่นคำแถลงของนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ซึ่งคำแถลงนโยบายของท่านนะคะ ก็เรื่องของการแต่งตั้งคณะกรรมการ
ประสานงานเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานการณ์โควิด นี่คือสิ่งเดียว
ค่ะที่เป็นรูปธรรมที่ฉันเห็นนะคะตลอดระยะเวลาที่ท่านดำรงตำแหน่ง
ค่ะ ท่านประธานคะ ข้อมูลที่ดิฉันจะอภิปรายในวันนี้
ท่านอย่าให้พลเอกประวิตรลุกขึ้นมาแล้วมาตอบดิฉันนะคะว่า
ไม่รู้ไม่รู้นะคะ คนไทยทั้งประเทศไม่ได้กินแกลบ
ที่ยาเสพติดหลายหลาย ประเภททะลักเข้ามาในจังหวัดของดิฉัน
ไม่ว่าจะเป็นยาบ้า เฮโรอีนหรือยาไอซ์ จะเห็นว่าการลักลอบ
การนำเข้าของกลุ่มพ่อค้ายาเสพติด ที่นำเข้ามาปริมาณมากๆอะค่ะ
และได้นำเข้ามาอย่างต่อเนื่องจากที่ที่ฉันได้โชว์ อ่า
ได้โชว์ภาพให้เห็นนะคะว่ายาเสพติดเหล่านั้นเล็ดลอดเข้ามา
สู่ชั้นในของประเทศได้ยังไงคะ ขณะที่มีการสกัดกั้นตามแนวชายแดน
แล้วก็ตาม ทุกครั้งที่มีการจับกลุ่มค่ะท่านประธาน
คนมีสีจะเข้ามาเกี่ยวข้องเครือข่ายบริวารของนักการเมือง
ถ้าอย่างนั้นการลำเลียงแต่ละแนวตะเข็บชายแดนจะเข้ามา
ทะลุทะลวงจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือจากภาคเหนือทะลุมาจุดพักคอยที่
กรุงเทพมหานครทะลุทะลวงไปถึงการขนส่งในแถบจังหวัดภาคใต้
ดูสิคะว่าจากจังหวัดที่มีการลำเลียงยาเสพติด
ปริมาณมากมากจากฝั่งทางภาคเหนือสามเหลี่ยมทองคำ
ยังมีการลักลอบนำเข้ายาเสพติด ที่มาจากภูมิภาคอื่นๆทั่วโลก
ได้แก่การลักลอบนำเข้าโคเคนของกลุ่มแอฟริกันตะวันตกจากทวีปอเมริกาใต้
ผ่านทางท่าอากาศยานต่างๆนำเข้าผ่านทางชายแดนทางบก
ทางฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือที่ใช้ขนส่งทางเรือ
ข้ามทางแม่น้ำโขง ท่านประธานคะ
ปกติดิฉันจะไม่ค่อยให้ความสนใจเรื่องของทหารหรือว่ากลุ่มสามป.
หรอกนะคะ แต่ ที่ประกอบกลุ่มสามปที่ประกอบไปด้วย
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
และผลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดา หรือที่ท่านเรียกสมญานามว่าสามปอ
แต่ตลอดระยะเวลาที่สามปบริหารประเทศมาจากยุคคสช.มาอยู่รัฐบาลปี สองพัน
เกือบจะแปดปีแล้วค่ะ ท่านเข้ามาบริหารประเทศ
พวกท่านทำให้ประเทศชิบหาย โอ้ขอโทษค่ะดิฉันขอถอนคำว่าชิบหายค่ะ
ขอถอนค่ะ ท่านประธานคะ ประวัติศาสตร์การเมืองของประเทศไทย
ในรอบ แปดสิบเก้า ปี ต้องบอกว่าเป็นวงจรอุบาทจริงๆค่ะ
นับตั้งแต่มีการปฏิวัติครั้งที่หนึ่งเมื่อปี
โดยพญามโนปกรณ์นิติธาดายึดอำนาจตัวเอง
ประกาศปิดสภา ผู้แทนราษฎรงดใช้รัฐธรรมนูญบางฉบับ
แล้วลากยาวมาจนถึงการปฏิวัติครั้งที่สิบสาม
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้า

ท่านประธานค่ะดิฉันขอประท้วงท่านประธานนะคะ
ดิฉันกรณิตงามสุคนรัตนานะคะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เขตคลองเตยและวัฒนาพรรคพลังประชารัฐค่ะ

เกี่ยวกับผู้อภิปรายที่พูดจาไม่สุภาพนะคะถึงแม้จะบอกว่าพูดผิด
แต่ว่าดิฉันว่ามันเหมือนกับจงใจนะคะและภาพที่ขึ้นบนจอเนี่ย
ท่านประธานคะมันมีความเหมาะสมแล้วเหรอคะที่ทำแบบนี้
คนที่มีวุฒิภาวะมีการศึกษา ครับแค่ประท้วงประเด็น
ที่ต้องการประท้วงอย่าเลยเถิดไปต่อว่าต่อขานกันเองครับ
เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วเข้าใจที่ท่านพูดแล้ว
ผมวินิจฉัยได้แล้วครับ พอแล้วครับ ก็ก็
คำพูด ที่ไม่สุภาพ เมื่อสักครู่จะจงใจหรือไม่จงใจก็แล้วแต่
แต่เมื่อพอพูดลงมาแล้วก็รีบถอนนะถ้าไม่ถอนผมก็จะเตือนอยู่แล้ว
มันก็จะไม่ปรากฏในในในรายงานที่ประชุมครับเชิญครับ ค่ะ
ฉันพูดถึงการปฏิวัติค่ะจนมาถึงการปฏิวัติครั้งที่สิบสาม
เมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ที่ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เข้าประเด็น เรื่องการใช้อำนาจ
การบริหารที่ไม่มีประสิทธิภาพหรืออะไรในตามยติเลยครับ เชิญครับ ใช่ค่ะ ขอบคุณ
ฉันกำลังจะพูดถึงว่าการปฏิวัติ รัฐะ
ที่เกิดจากการปฏิวัติรัฐประหาร
ไม่ เคยทำให้ประเทศ ชาติ ท่านประธานนะคะดิฉันประท้วงท่านประธานหน่อยนะคะ

และทำให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดี
หรือประสบความสำเร็จในการแข่งขันเวทีโลกแต่อย่างใด
ให้ผู้ประท้วงได้อธิบายข้อประท้วงกันครับเชิญครับ
ท่านประธานค่ะที่ฉันกรณิตงามสุขรัตนานะคะ
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรเขตคลองเตยและวัฒนาพรรคพลังประชารัฐค่ะ
ดิฉันขอประท้วงท่านประธานนะคะในข้อหกสิบเก้า
ท่านเห็นเอกสารหรือว่าหรือว่าภาพที่ขึ้นจอ
ที่ผู้อภิปรายขึ้นหรือเปล่าคะท่านนะคะ

ดิฉันว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าคะท่าน
ดิฉันว่าภาพที่ขึ้นเมื่อกี้เนี่ยมันไม่มีความเหมาะสมเลยอะค่ะ
หนึ่งภาพที่ขึ้นนะคะคือท่าน
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นะคะท่านพลเอกประวิทย์นะคะวงสุวรรณ
แล้วก็ภาพที่ขึ้นสองสามท่าน
ดิฉันว่ามันไม่เหมาะสมท่านพิจารณาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขออธิบายนิดนะครับ
การอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยอยู่ใน
หมวดเก้าส่วนที่หนึ่งของข้อบังคับ
เขายกเว้น ตามข้อ
ก็คือให้ยกเว้นในข้อที่
ห้ามนำเอกสาร มาใช้ในห้องประชุม

ดังนั้นการที่จะนำเอกสารหรือนำสิ่งอะไรมา
ใช้ในห้องประชุมเนี่ยเป็นความรับผิดชอบผู้นำเสนอ
ประธานไม่มีอำนาจนะครับในกรณีของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
แต่สักครู่ผมก็ไม่ได้สังเกตว่าเป็นภาพอะไรนะครับ

เชิญครับเชิญต่อครับไม่ต้องโชว์แล้วครับ
ท่านท่านประธานที่เคารพค่ะที่ฉันกำลังจะเข้าเรื่องค่ะ
ที่ฉันกำลังเท้าความค่ะว่ารัฐประเทศใด
ที่มีการปฏิวัติรัฐประหารไม่ได้ทำให้ประเทศเจริญรุ่งเรือง
หรือไม่ได้ทำให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดี
และไม่ทำให้ประเทศไปสู่ยุคของความมั่งคั่ง
จนได้ยอมรับในเวทีโลก ซึ่งพิสูจน์ครั้งแล้วครั้งเล่าค่ะ
ทหารท่านเองก็ไม่ยอมรับท่านรองนายกประวิตร
ซึ่งไม่ได้มีส่วนในการปฏิวัติท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ท่านคะ ท่านพลเอกประวิตรท่านคือพี่ใหญ่ของบูรพาพยัคฆ์
วันนี้ท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ข้างบนนั้น
ท่านได้เดินย้อนสอนวิวัฒนาการของสังคมประชาธิปไตย
ท่านได้มีส่วนสำคัญที่ทำการปฏิวัติรัฐประหารหลายครั้ง
แม้กระทั่งบางท่านมีส่วนในการสลายคนเสื้อแดง ไม่เป็นไรค่ะ
พวกท่านยังอยู่ในตำแหน่งลอยหน้าลอยตาได้ในสังคม
ต่อให้กฎหมายเอาผิดอะไรไม่ได้แต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอค่ะ
รอดูกันต่อไปค่ะ นี่ไงคะ ท่านพลเอกประวิตรจันทร์โอชา
ท่านถึงเป็นคนที่สุขภาพไม่แข็งแรง ไปไหนก็ต้องมีคนจูงไป
ดิฉันคิดว่าเอ๊ะประเทศชาติมีเวรกรรมอะไรเนาะถึง
อย่าเสียดสีนะครับ เอาเฉพาะเรื่องที่มันไม่ไว้วางใจนะครับ
ค่ะดิฉันกำลังจะพูดค่ะท่านประธาน ว่าท่าน เป็นคนที่มีศักดิ์ศรี
เป็นถึงหัวหน้าพักใหญ่ เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
มียศเป็นถึงพลเอก แต่ก็ยังปกครองผู้กองไม่ได้เลยค่ะ
ผู้กองยังต้องย้ายไปตั้งพรรคใหม่ แล้วท่านจะบริหารประเทศชาติได้ยังไงคะ
ท่านประธานคะ พวกท่านทั้งหลายมีส่วนสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยไม่สามารถรุดหน้า
สร้างความเจริญสร้างความมั่งคั่งให้กับประเทศได้ ไม่เหมือนในยุคของไทยรักไทย
นั่นก็เพราะว่ารัฐธรรมนูญที่มาจากพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง ในอดีตเราเคยเป็นเสือตัวที่หนึ่ง ของอาเซียน
แต่มาวันนี้ประเทศไทยเป็นประเทศรั้งท้ายของประเทศอาเซียน แล้วเราประเทศไทยขาดแคลนคนมีความรู้ความสามารถขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ตำแหน่งรองนายก หรือดิฉันนึกว่าเอ๊ะตาสีตาสาแถวบ้านดิฉันก็เป็นได้
ท่านประธานคะ ในช่วง เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมา ฉันได้พูดถึงประเด็นของการจับยาบ้าล็อตใหญ่
ตั้งแต่หนึ่งล้านเม็ดถึงยี่สิบล้านเม็ด ออกข่าวบ่อยมากเลยค่ะ
ว่าประเทศที่มีประชากรในประเทศไทยเรามีถึงเจ็ดสิบล้านคน จะคิดต่อยังไงคะ
ขณะที่มีคนเสพยาบ้ากี่ล้านคน การจับยาแต่ละครั้งเนี่ย
รัฐบาลได้เคยแสดงสถิติให้ประชาชนเห็นไหมคะว่าจับได้แล้วรวมแล้วได้เท่าไหร่
ทำลายไปเท่าไหร่เหลืออยู่ในมือเท่าไหร่ ถ้ายอดการจับยาเสพติดได้มากมายขนาดนี้
มันไม่ใช่ยอดของ การเสพยาภายในประเทศแล้วค่ะท่านประธานดูสิคะ
นี่ ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางทางผ่านของการค้ายาเสพติดข้ามชาติ
นั่นหมายถึง สถานการณ์ยาเสพติดดีขึ้น เจริญเติบโตมากขึ้น
ดูสิคะท่านพลเอกประวิตรท่านพลเอกประยุทธ์
หรือท่านจะให้ประเทศไทยเอาดีทางนี้ใช่ไหมคะ ท่านในฐานะประธาน
คณะกรรมการประสานงานยาเสพติดหรือท่านเอาแหวน
เพชรนาฬิกาแม่มาปิดหูปิดตาไว้ยังไงคะ ทำไมบ้านเมืองเรามันถึงเป็นทางผ่านของยาเสพติด
มันช่างสะดวกโยธินไปเสียนี่กระไร หรือเพราะว่าคนมีสีอำนวยความสะดวกให้
ตลอดเส้นทาง ท่านประธานคะนี่คือจุดหักเหของประเทศไทย
จากการเสวนาของนักวิชาการเรื่องประมวลกฎหมายยาเสพติด
ใหม่ ครับท่านประธานครับขออนุญาตท่านประธานครับ ประชาชนได้อะไร
ครับ มีผู้ประท้วงแล้วครับ คดียาเสพติดจะลดลงใช่หรือไม่
เชิญท่านจันบุรีครับเชิญครับ ครับกลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ
กับผมพันตำรวจโทธนพัฒน์กิติวงศาสมาชิกสภา
พรรคพลังประชารัฐครับ ครับท่านประธานครับ ต่อคำพูดของท่านผู้อภิปราย
ที่เคารพเมื่อสักครู่นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ
ท่านผิดข้อบังคับที่หกสิบเก้านะครับ
อยากจะให้ท่านถอนคำพูดในที่บอกว่า
คนมีสีที่ไปเกี่ยวข้องเนี่ยปล่อยให้ผู้กระทำผิดเนี่ย ปล่อย
ปล่อยผู้กระทำผิดเพราะฉะนั้นคนมีสีเนี่ยมีมากเลยนะครับ

ผมว่าคนมีสีตอนนี้ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับ
ต้องตกเป็น จำเลยในคำพูดของท่านผู้อภิปรายเมื่อสักครู่นะครับ
ขอให้ท่านถอนคำพูดคำว่าคนมีสีปล่อยนะครับ
ปล่อยปะละเลยเนี่ยนะครับ กราบเรียนท่าน ช่วยวินิจฉัยด้วยครับ
ขอให้ถอนเถอะครับคำว่าคนมีสีครับ
ท่านกิติพัฒน์ครับ ไม่เป็นไรครับ
คนมีสีไม่ได้ระบุนะครับผมก็มีสีครับไม่เป็นไรหรอกครับ
ค่ะขอบคุณค่ะท่านประธานดิฉันกำลังจะพูดเรื่องของ
เวทีเสวนาวิชาการเรื่องประมวลกฎหมายยาเสพติด
ว่าประชาชนได้อะไรคดียาเสพติดจะลดลงใช่หรือไม่
ซึ่งเป็นเวทีเสวนาของอาจารย์ยาดาเดชชัย
เป็นอาจารย์ประจำคณะศูนย์กฎหมายอาญาและคณะนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
เป็นการเสวนาทางวิชาการที่ได้เห็นถึงจุดแข็ง จุดอ่อนของการจัดการ
พรบที่ใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติดที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่
เป็นกฎหมายที่เพิ่งผ่านสภาไป กฎหมายนี้เป็นจุดหักเหฟังดูนะคะ
ท่านประธานเพราะกฎหมายนี้มีข้อบังคับ ในการลดจำนวนนักโทษในคดียาเสพติด
ซึ่งสาเหตุที่นักโทษล้นเรือนจำเนื่องจากผู้ต้องขังที่พ้นโทษ
จะต้องออกมาสู่สังคม แต่ผู้ต้องขังเหล่านี้
กลับไปกระทำความผิดยาเสพติดเข้าเรือนจำอีกครั้ง เพราะ
กลายเป็นว่าคดีนี้กลายเป็นคดีซ้ำซาก นั่นก็สะท้อนให้เห็นว่านักโทษเนี่ย
ไม่ได้เกรงกลัวต่อการคุมขังไม่เกรงกลัวต่อเรือนจำ
และนักโทษหลายคนก็พูดว่าเรือนจำคือที่กินอิ่มหลับสบาย
แต่สาระสำคัญของกฎหมายฉบับนี้ค่ะท่านประธาน ถ้าการครอบครองยาบ้าตั้งแต่ สิบห้า เม็ด
ที่ถือว่าเป็นผู้เสพเนี่ยถือว่าเป็นผู้เสพนะคะสิบห้าเม็ด
แต่ถ้าเกินสิบห้าเมตรขึ้นไปให้สันนิษฐานว่าเป็นผู้ขาย นั่นเมื่อตำรวจจับแล้ว
ก็ต้องถามความสมัครใจนะคะว่าเจ้าตัวยินยอมที่จะติดคุกหรือจะไปสถานบำบัด
มาดูร่างของกฎหมายในเวทีเสวนากันค่ะว่าเขาได้แนวคิดนี้มาจากประเทศโปรตุเกส
โดยหน่วยงานของปปส และเป็นหน่วยงานหลักซึ่งเป็นผู้กำหนดผู้เสพยา
ว่าผู้เสพผู้ใดตรวจพบสารพิษโดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองหรือตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ปปส.
หากไม่ปรากฏว่าผู้นั้นเสพอยู่ในระหว่างถูกดำเนินคดี
ความผิดนั้นจะมีโทษจำคุกหรืออยู่ในระหว่างการรับโทษ
หากไม่มีพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดอันตราย
เจ้าหน้าที่ก็จะส่งผู้เสพนั้นไปสถานบำบัด
วันนี้ดิฉันมีคำถามต่อค่ะว่า
ศูนย์คัดกรองหรือโรงพยาบาลเหล่านั้นมีความพร้อมหรือยัง

ในวันที่สภาพิจารณาออกกฎหมายนี้
รัฐบาลก็มาบอกสภาว่า
พวกท่านมีความพร้อมแล้วมีสถานบำบัดแล้ว
แต่วันนี้ปรากฏว่าความพร้อมสถานบำบัดเหล่านั้น

ท่านลองหลับตาดูสิคะว่า
แต่ละครอบครัวต่อไปนี้
จะมีทั้งผู้ติดยาผู้เสพยา
และผู้พกยาในกระเป๋าสิบห้าเม็ด
เลาะอยู่กลางหมู่บ้านเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลยค่ะ

ในประเทศที่ท่านบูรณาการหลายหน่วยงาน
ในการปราบปรามการจับกลุ่มทั้ง
กระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหมกระทรวงยุติธรรม
พลเอกประวิทย์ในฐานะคณะกรรมการประสานงานยาเสพติด
ท่านไม่ต้องออกคำสั่งอะไรหรอกค่ะ
ถ้าท่านอยากรู้ว่ายาบ้าขายที่ไหน
ให้ท่านไปถามหนึ่งท่านผู้บังคับการตำรวจค่ะ
ท่านผู้บังคับการทหารค่ะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ
ท่านผู้บัญชาการภาคนั้นนั้นล่ะค่ะ
เขารู้หมดล่ะค่ะว่าใครเป็นผู้ค้ารายใหญ่

และใครเป็นสายให้ตำรวจ
เพราะทุกวันนี้วิธีการจับกลุ่มแต่ละโรงพัก
มีเป้าหมายด้วยค่ะว่าแต่ละโรงพักไหน
จะต้องจับผู้เสพผู้ขายในแต่ละเดือนเท่าไหร่
สถิตินี้จะมากหรือน้อยทำไงคะ
เอาสถิตินี้แหละค่ะไปโชว์ผู้บังคับบัญชา
เอาผลงานแล้วก็ขั้นความดีความชอบ

อกจากนั้นนะคะขบวนของการจับกลุ่มยาเสพติดเนี่ย
นอกจาก ไม่ได้จริงจังแล้ว
ยังเป็นขบวนการเพียงเพื่อผลประโยชน์ของการขึ้น
ตำแหน่งและรางวัลนำจับค่ะ
ท่านประธานค่ะ ผลของการปราบปรามยาเสพติดที่บิดเบี้ยว
คนที่ทำกลับไม่ได้แต่คนที่ได้กลับไม่ทำ
สังเกตนะคะเวลามีจับยาเสพติดล็อตใหญ่ๆเนี่ย
ก็จะมีการแถลงข่าวจับกลุ่ม

ที่มาออกโชว์รูปหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งอะค่ะ
เพราะสิ่งที่ตามมาหลายอย่าง
ที่ผู้บังคับบัญชาไม่สามารถพูดได้นั่นก็คือ
ท่านประธานคะเงินทอนยาเสพติด
ข้อที่หนึ่ง ในกรณีจับกลุ่มนะคะมีเงินทอนหลายแบบค่ะ
ทอนจากจับกลุ่มที่ได้เงินรางวัลในแต่ละครั้ง
มีการลงชื่อผู้จับกลุ่มเยอะเยอะเพื่อผู้บังคับบัญชาจะต้องใส่ชื่อ
แต่ดิฉันทราบมาจากตำรวจชั้นผู้น้อยนะคะ
ว่ามีนายตำรวจชื่อพอพาน เป็นคนเดินสายเก็บอยู่
ท่านลองไปสืบดูนะคะหรือจะมีจดหมายลับ
ดิฉันจะนำส่งให้ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
สอง มันมีผลประโยชน์จากการยึดทรัพย์ค่ะท่านประธาน
กลุ่มผู้ที่ได้จากการยึดทรัพย์ยาเสพติดคือใคร
เพราะเมื่อมีการขายทอดตลาดยึดทรัพย์
ทรัพย์ที่ได้นั้นตกอยู่ในมือใครคนกลุ่มไหน
ได้มีการคัดเอาทรัพย์สินดีๆไว้เอื้อให้กับพวกพ้อง
เช่นการประมูลรถหรู นาฬิกาหรู
สิ่งของมีค่าต่างที่ท่านเห็นโดยทั่วไปเนี่ยค่ะ
สาม สินบนนำจับที่ไม่ถึงผู้ปฏิบัติงานจริงค่ะท่าน
สินบนนำจับเมื่อได้รับเงินแล้ว
ก็จะมีการโอนเข้าบัญชีของผู้บังคับบัญชา
แต่ลูกน้องที่จับไม่ได้เงินนะคะท่านประธาน
ผู้บังคับบัญชาที่ไม่ได้ปฏิบัติจริง อมค่ะ
เขาเรียกว่าอมของหลวง และนายตำรวจท่านไหนหรือลูกน้องท่านไหน
ที่ไปรายงานสุดท้ายคำสั่งปลายปีหรือกลางปีถูกย้ายค่ะ
นี่คือหนึ่งขบวนการของการปราบปรามยาเสพติด
ในยุคของพลเอกประวิตรในยุคของสามปอ
ท่านประธานที่เคารพค่ะขั้นตอนสุดท้ายเขาเรียกว่าขั้นของความดี
ขั้นยาเสพติดขั้นยาเสพติดพวกนี้นะคะ
จะตกอยู่ในอุ้งมือของผู้มีอิทธิพลเรื่องนี้เป็นปรากฏการณ์ที่เห็นว่า
ผู้จับกลุ่มยาเสพติดถึงมีผลงานดีแค่ไหน
ปฏิบัติงานได้จับยาบ้าได้ล็อตใหญ่ๆสุดท้ายท่านก็ไม่ได้ขั้นความดี
เพราะต้องถามก่อนท่านสายไหนท่านสายปอไหนท่านสายไหนถึงจะได้ขั้นความดี
นี่ไงคะ วงการมีสีถึงได้มีคดีแบบผู้กำกับโจ้
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดเคยได้ยินเรื่องแบบจับยาเสพติด
ได้ของกลางสี่สิบห้าสิบล้านแต่พอเวลานำส่งของกลางจำนวนเงิน เหลือแค่หลักหมื่น
จับกินบีคือรีดไถเอาเงินนั่นแหละค่ะ ต่อมาค่ะท่านประธานคะ เหตุการณ์แบบนี้ที่เกิดขึ้น พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
คะ หรือแม้แต่ลูกน้องที่ไปรายงานท่าน ว่าได้ครับพี่ดีครับผม
เหมาะสมครับนาย ลุงป้อมลุงตู่เก่งที่สุดในสามโลก
ดิฉันถามจริงๆเถอะค่ะ ท่านไม่ได้รู้สึกรู้สา
อะไรเลยที่ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะสงสัยท่าน วันนี้ท่านปล่อยให้
ประชาชน เยาวชนได้เผชิญชะตากรรมจากยาเสพติด
ถึงแม้จะไม่ติดยาเสพติดท่านก็คิดเอาเองค่ะ
ก็มีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะถูกคนคลั่งยาฆ่าตายสักวันหนึ่ง
จากข่าวที่สะเทือนใจสะเทือนขวัญครั้งแล้วครั้งเล่า
อย่างกรณีที่คนคลั่งยาบ้าแล้วไปแทงคนตายที่กลางสี่แยกจังหวัดอุดรธานี
หนึ่งในคนตายเหล่านั้นคือเด็กอายุสิบสามปี
อีกข่าวหนึ่งลูกชายคลั่งยาเสพติดซ้อมพี่ชายซึ่งป่วย
พ่อทนไม่ได้ต้องเอาไม้หน้าสามฟาดลูกพ่อจำใจต้องฆ่าลูกในไส้
ที่จังหวัดพัทลุงลูกชายหลอนยาฆ่าพ่อตายในสวนยาง
จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาปัญหายาเสพติดถูกละเลย
ไม่ว่าจะโดยเจตนา หรือไม่แต่ตอนนี้มันกำลังส่งผล
ต่อสังคมอย่างหนักขึ้นทุกวัน และถ้ายังปล่อยไว้แบบนี้
มันก็เปรียบเสมือนคนรุ่นหนึ่งรุ่นอย่างพวกท่านที่ต้องการอยู่อำนาจในยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี
พวกท่านกำลังทำลายคนอีกรุ่นหนึ่ง ด้วยยาเสพติดด้วยยาเสพติดค่ะ
จากข่าวข่าวของการจับกลุ่มและดำเนินคดีเกี่ยวกับยาเสพติดในต่างประเทศ
ที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยค่ะ ท่านก็เห็นนะคะว่าเฉาโฉดไปทั่วโลก
จากการส่งยา เสพติดผ่านการขนส่ง Delivery ระหว่างประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นการลักลอบขนส่งเฮโรอีนมูลค่า ห้าพัน ดอลลาร์
ไปไต้หวันหรือประมาณ หกพัน ล้านบาท เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพัน
เฮโรอีนจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง แท่งซุกอยู่ในท่อนไม้จำนวนหลายท่อน
อีกกรณีหนึ่งที่ออสเตรเลียเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้า
ในเดือนเดียวกันเลยนะคะ ได้พบยาไอซ์จำนวน ห้าสิบหก กิโลกรัม
เฮโรอีน สิบสาม กิโลกรัม มูลค่าสูงถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท
สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ประสานข่าวร่วมกับคณะกรรมการปปส.
สืบทราบว่ามีพฤติกรรมลักลอบลำเลียงยาเสพติดโดยส่งผ่านทางพัสดุจากกัมพูชา
มายังคอนโดแห่งหนึ่งในย่านนวมินทร์ใจกลางกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นแหล่งพักยาเสพติด
เบื้องต้นผู้ต้องหาเดินทางมารับพัสดุเจ้าหน้าที่ก็เลยแสดงตัวและพบว่า
ยาเสพติดนี้ได้เล็ดลอดเข้ามาในประเทศไทยได้อย่างไรดิฉันได้หยิบยกกรณีตัวอย่างขึ้นมา
ฉันถามต่อค่ะ ว่าท่านประธานคะ มันเล็ดลอดเข้ามาประเทศไทยแล้วออกไปสู่ประเทศไต้หวันและประเทศออสเตรเลียได้อย่างไร
ท่านต้องตอบดิฉันนะคะ ว่ามันเล็ดลอดไปได้ยังไง
สมัยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยค่ะดิฉัน มีสินค้าส่งออกซึ่งเป็นสินค้าโอท็อปเช่นผ้าไหมมั่งผ้าฝ้ายทอมือมั่งเครื่องจักสานอาหารแปรรูปผลไม้ อบแห้ง
ซึ่งสินค้าโอท็อปได้สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับประเทศไทยอย่างมหาศาล แต่มายุคของท่านประวิตรวงษ์สุวรรณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สินค้าโอท็อปกลับกลายเป็นยาบ้า เฮโรอีน ยาไอซ์
เศร้าใจไหมคะท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพคะ การอภิปรายครั้งนี้ของดิฉันเพื่อลงมติ ไม่ไว้วางใจในวันนี้ดิฉันมีคำตอบอยู่แล้วค่ะ
ว่าสมาชิกในซีกฝั่งรัฐบาล ก็ต้องยกมือให้คะแนนของพวกท่านผ่านฉลุย แต่ดิฉันขอสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนคนไทยนะคะว่า
ขอให้ท่านได้จดจำสิ่งที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรค
ได้ร่วมกันเข่นฆ่า อนาคตของลูกหลานคนไทย ได้ทำลายสังคมครอบครัวที่อบอุ่น
ได้ทำลายระบบรัฐสภาในระบอบประชาธิปไตยที่บิดเบี้ยว สภาผู้แทนราษฎรตกต่ำ
ยังไม่เคยมีมาก่อนค่ะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ถูกประณามจากสังคมภายนอก
จากพฤติกรรมของท่านสมาชิกเอง ที่พวกท่านได้ทำลายอุดมการณ์ของพี่น้อง
ประชาชนที่เลือกพวกท่านมา และพรรคในสังกัดตอนที่ท่านลงสมัครรับเลือกตั้ง
ท่านประธานคะ ประชาชนคนไทยที่เคารพคะ เราจะมาร่วมกันพิพากษา
พรรคร่วมรัฐบาลที่เป็นนั่งร้าน ให้กับประยุทธ์จันทร์โอชาในวันเลือกตั้ง
ดิฉันเชื่อ มั่นว่าถึงแม้มือในสภาของฝ่ายค้านไม่สู้
แต่ดิฉันเชื่อมั่นว่าศรัทธาของพี่น้องประชาชน
จะตอบคืนตอบแทนมาให้พวกเราซึ่งเป็นซีกฝ่ายค้าน ดิฉันจึงไม่ไว้วางใจ
พลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ที่พวกท่านรู้เห็นเป็นใจ
ปล่อยปะละเลยให้มีการทุจริต
แสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ
โดยไม่คำนึงถึงความเสียหายของพี่น้องประชาชน
ยาเสพติด เลวร้ายเกินแก้ไข
การเมืองสุดต่ำระยำใจ
ปล่อยเปรต ประวิตรประยุทธ์ไปไทยเจริญ
ท่านคะ ท่านเล็กพรรคเล็กๆ ทั้งหลาย ท่านไม่ ต้อง ไป สนใจนะคะว่าท่านจะได้กล้วยกี่ท่าน ท่านครับขออนุญาตประท้วง นิดนึง ท่าน ท่าน
ตอนนี้ดิฉันมีกล้วยอยู่แล้วค่ะ

สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อจังหวัดร้อยเอ็ด ติดตามฟังผู้อภิปรายด้วย เจตนาดีในการดูแล
และทำหน้าที่แต่ คำพูดที่บอกว่าพรรคร่วมรัฐบาลเข็นฆ่า
ถึงแม้ว่าจะเป็นการกล่าวหา รัฐบาลและพรรคร่วมรัฐบาลกล่าวหาได้
แต่คำว่าร่วมกันเข็นฆ่าเนี่ย ไม่ว่าจะบริหารนโยบายผิดพลาดยังไง
คำพูดนี้ก็ไม่เหมาะ คำพูดนี้คือนอกจากจะเสียดสีและใส่ร้าย
ถ้าจะบอกว่าบริหารงานผิดพลาดล้มเหลว ผมจะทนฟังท่านประธานต้องให้ถอนครับ
แล้วก็นิสัยร้าย คนร่วมรัฐบาลเข็นฆ่าเยาวชนเสียหายครับ
ครับ ท่านคะที่ฉันกำลังพูดถึงภัยของยาเสพติดค่ะ
ว่าถ้าเกิดเราประเทศเราปล่อยให้ยาเสพติดเป็นแบบนี้
มันหมายถึงพิษของยาเสพติดก็ต้องเข็นค่าอนาคตลูกหลาน
ท่านไม่ได้ทันฉันไม่ได้ใส่ร้ายพักรัฐบาล

สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่ออย่างเลย ผมฟังครับแล้วก็จดด้วยครับ ท่านบอกว่า สมาชิกพรรคร่วมรัฐบาลหรือพรรคร่วมรัฐบาลผมไม่ได้ร่วมรัฐบาลแต่ผมอยู่คนที่จะ
คำว่าเข็นค่านี่แตกต่างจากบริหารงานผิดพลาด

ทำร้ายเยาวชนทำไมพูดไม่ได้ครับ

ฉันไม่ขอถอนค่ะเพราะดิฉันได้พูดไปแล้ว
และดิฉันก็ไม่ได้มีเจตนา ถ้าไม่ถอนท่านต้องวิจัย
แล้วดิฉันก็ไม่มีเจตนาที่จะพูด
เพราะว่าสมาชิกที่ลุกขึ้นย่อมรู้แก่ใจค่ะ

ฉันเลยต้องขอชูกล้วยนะคะ

ท่านประธานครับ ขอบคุณค่ะท่านประธาน
ครับประโยคที่ท่านมณพรพูด

อย่าเพิ่งครับประธานกำลังพูดอยู่ครับเดี๋ยวก่อนครับ เชิญครับ
ครับตามที่ผมได้วินิจฉัยเมื่อสักครู่นะฮะ
ผมถึงอยากจะฟังทั้งประโยคเต็มว่า

มันก็ก็ไม่เสียหายหรอกครับ ครับ

แล้วผมให้ถอดกรอเทปกลับมาดูเลยครับ

ผมจะเรียนให้ทราบนะครับนี่คือพาดพิง ท่านประธานต้อง
ฟังนะครับไม่งั้นท่านจะไม่เป็นกลาง

สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรต้องการพัฒนาบ้านเมือง

อย่าเพิ่งครับท่านท่านฟังผมนิดนึงครับการ
การที่อภิปรายแล้วถ่ายทอดทั่วประเทศ
จะบอกกล้วยผมไม่เคยรับกล้วยใครครับ

ครับ ท่านประธานต้องให้ผมชี้แจงนะครับ

ยที่ผมไม่เคยไปเสียดสีแล้วผมฟังด้วย
ไม่มีใครนั่งฟังผมยังนั่งฟังครับ ประท้วงท่านประธาน ท่านประธานครับประท้วงครับ ผมยังนั่งฟังครับท่านประธาน
ผมสิทธิ์ผมประท้วงครับ ท่านฟังผมก่อนครับท่านพิเชษเดี๋ยวประท้วง ทีละท่านก่อนนะเอาท่าน
ประธานจะได้ยินไหมแต่ผมได้ยินได้ยินว่า
ทำร้ายอะไร ครับถ้าเป็นคำนั้นผมก็จะให้เขามันถอดถอนคำพูดที่ว่านะฮะ
ครับถึงเจ้าตัวไม่ยอมถอนก็ไม่เป็นไรครับผมสั่งที่ประชุมไม่ถอน
ครับพอแล้วครับท่านกรณีมีอะไรครับประท้วงอะไรครับ
ท่านประธานค่ะที่ฉันกรณิตงามสุคนลักษณาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เขตคลองเตยวัฒนาพรรคพลังประชารัฐ ดิฉันประท้วงท่านประธานในข้อ หกสิบเก้า เหมือนกันนะคะ
เพราะว่าท่านผู้อภิปรายเนี่ยดิฉันยืนยันว่าใช้คำพูดนั้นจริงค่ะ
ตามที่ท่านคารม ได้พูดในสภาและอีกอย่างนะคะยังไม่หมดค่ะท่านประธานครับก็
กลอนที่ท่านเอาขึ้นจอเนี่ยนะคะที่มีคำว่าเปรตเนี่ย
ดิฉันว่ามันก็ไม่สุภาพและเสียดสีด้วยค่ะ และท่านยังบอกอีกนะคะว่าท่านจะสอยนั่งร้าน
ฉันเห็นด้วยค่ะเพราะว่านั่งร้านที่นั่นน่ะคืออยู่โรงสีข้าวค่ะ
ขอบคุณค่ะ ครับ
ท่านพิเชษครับเชิญครับ ครับท่านประธานที่เคารพครับผมพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย
ท่านมีความผิดข้อบังคับข้อที่หกสิบเก้า
ท่านดูถูกท่านประธาน
เวลาท่านขึ้นประท้วงทุกครั้ง
หลายวันมานี้หลายเดือนมานี้
ท่านบอกว่าท่านเป็นสอสอบัญชีรายชื่อ

เขาอยู่พักไหนกันแน่ต้องบอกเวลา ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เขามีสิทธิ์จะแนะนำตัวหรือไม่แนะนำตัวก็ได้ครับ
นั่งลงแล้วครับพอแล้วครับ พอแล้วครับ หยุดแล้วครับ หยุดแล้วครับ
พอแล้วครับ ท่านรองนายกจะตอบไหมครับท่านครับ
เชิญท่านเลยครับ นั่งลงแล้วครับ
ท่านประธานครับผม ผมนฤทธิ์ ขำนุรักษ์ ประชาธิปัตย์จากจังหวัดพัทลุงครับ
ออนุญาตประท้วงท่านประธานครับ เอ่อตามข้อบังคับ
ข้อที่สิบเก้านะครับว่าท่านประธาน กราบเรียน ท่าน